ส่วนเรื่องของการที่มีคนเดินทางมาจากกลุ่มประเทศเสี่ยงต่าง

ถ้าตรวจพบมีไข้ปุ๊บนำตัวไปกักกันโรคทันที
สถานที่หลักเลยก็คือที่ฐานทัพเรือสัตหีบ

แต่เขาพยายามนะจะขยายให้ได้ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบคน
ทีนี้ถามว่าเจ็ดร้อยห้าสิบคนพอไหมก็ไม่น่าจะพอหรอก
การเตรียมการของรัฐก็คือจะต้องกระจายจุดกักกันแบบนี้ไป
ไปตามพื้นที่ต่าง
แต่มันปัญหามันเกิดขึ้นสิคะเพราะว่าคนในพื้นที่เอง
พอรู้ว่าเอ้าจังหวัดฉันจะต้องรับผู้ป่วยเหรอ
จะต้องรับคนที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อเหรอ
เขาบอกเขาไม่ยอมเขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
เพราะกลัวว่าพื้นที่ของเขาก็จะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน
ชาวบ้านนะคะเป็นกลุ่มเลยมาประมาณสองร้อยคน
จากพื้นที่ตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
มาเลยค่ะเต็นต์มากางมาปิดกั้นทางเข้าออก
ที่อาคารรวมใจมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีช่วงค่ำวันนี้
ป้องกันเจ้าหน้าที่นำตัวแรงงานไทยที่กลับจากเกาหลีใต้หรือกลุ่มผีน้อย
รวมถึงผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยงมากักตัวในพื้นที่
แม้ว่าก่อนหน้านี้เองนะคะตัวแทนสาธารณสุขอำเภอจะออกชี้แจง
ถึงความพร้อมรองรับคนที่เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
จีนเกาหลีใต้อิราณอิตาลีซึ่งจะถูกกักตัวที่จุดนี้สิบสี่วัน
ชาวบ้านเขาบอกเขาไม่ยอมแล้วเขาก็ย้ำจุดยืนนะ
ไม่ยอมแน่นอนให้เอากลุ่มผีน้อยมากักตัวในพื้นที่เป็นการเด็ดขาดค่ะ อืม
นั่นที่ อุบลราชธานีอีกหนึ่งจุดค่ะสมุทรสาคร
เอากลุ่มไหนในพื้นที่ไหนพอเขาได้ยินข่าวเขาก็ไม่รู้สึก
รู้สึกไม่สบายใจนี่แหละนะคะอีกหนึ่งกลุ่มที่เขาไม่สบายใจค่ะ
สมุทรสาครมากันสองร้อยคนปิดทางเข้าออกพุทธมณฑลนะคะ
จังหวัดสมุทรสาครหลังจากที่เขาข่าวแววมาบอกว่าภาครัฐจะใช้พื้นที่นี้
กักตัวผีน้อยรวมทั้งผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ชาวบ้านบอกว่ายังไม่ทราบกำหนดเวลาแน่ชัด
ว่าทางการจะนำบุคคลดังกล่าวมากักตัวเมื่อไหร่
แต่ชาวบ้านจะคัดค้านให้ถึงที่สุดจะทำแบบนี้เลย
ด้านนายประพันธ์ถึกสกุลนะคะเป็นนาย
อำเภอบ้านแผวเข้ามาชี้แจงกับชาวบ้านค่ะโดยรับปากว่าจะเอาข้อมูลนี้
เอาความเดือดร้อนนี้ไปเสนอในที่ประชุมระดับจังหวัดหาทางออกร่วมกันต่อไป
แต่ว่าอย่างไรก็ตามฟังเสียงชาวบ้านเขาหน่อยนะคะเขามีความทุกข์ใจค่ะ ชาวบ้านนะครับในชุมชนนี้เขาก็ห่วงลูกหลานเขานะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าคนที่มาอยู่ตรงเนี้ยมีโรคไหมถ้ามีโรคไปติดลูกหลานเขาซึ่งเราก็ทราบว่าเด็กนะครับภูมิต้านทานมันต่ำ ถ้าติดไปก็จะไปแพร่เชื้อกระจายในครอบครัวของเด็กอีกนะครับแล้ว
ในวงกว้าง นะครับและตรงนี้เป็นปอดของชุมชนไม่ใช่คนอำเภอบ้านแพ้วที่เดียวที่จะออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นอำเภอกระทุ่มแบนอำเภอเมืองก็ใช้สถานที่เป็นที่ออกกำลังกาย
สมุทรสาครค่ะที่อำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
เขาก็กังวลเหมือนกันชาวบ้านในพื้นที่จุดนี้ไปกันร้อยคนค่ะ
ไปพร้อมผู้ใหญ่บ้านตะบนศรีสุนทรเนี่ยนะคะ
รวมตัวกันที่วิทยาลัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยวิทยาเขตภูเก็ต
คัดค้านการใช้สถานที่จุดนี้เป็นจุดกักกันโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็เสนอไปที่อื่นแทนได้ไหมไม่ใช่ตรงนี้ได้ไหม
นายพักขพงศ์ธวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
อันนี้ท่านผู้ว่าลงพื้นที่เองเลยนะที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะ
ชี้แจงทำความเข้าใจยืนยันว่า แม้ว่าเราจะเอาเข้ามาในพื้นที่
แต่มีมาตรการเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลอย่างเต็มที่
ซึ่งในภูเก็ตสถานที่ที่เตรียมรับรองเตรียมไว้สี่แห่ง
ประกอบด้วยจุดนี้แหละที่เขาไปชุมนุมกัน
วิทยาลัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยภูเก็ตอำเภอถลาง
จังหวัดภูเก็ตเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ต่อไปว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพิ่มเติมนะคะ